ตอนที่ติ๊กทำเพจอะค่ะ ติ๊กไม่ได้คิดว่าเรามีความรู้เรื่องฟุตบอล
เราไม่ได้คิดว่าเราเป็นกูรู เราไม่คิดว่าเราเก่ง
แต่ติ๊กทำเพราะว่าติ๊กชอบในทีม ติ๊กอยากแชร์มุมมองของผู้หญิง
เพราะตี้รู้สึกว่ากีฬาฟุตบอลกับผู้หญิงมันยังเข้าถึงกันไม่ได้มากเท่าไหร่ค่ะ
ด้วยความที่ผู้หญิงกับฟุตบอลหลาย ๆ คนเอาเรื่องของเพศสภาพมามาเป็นตัวชี้วัด
ติ๊กก็เจอเจอเหยียดบ้าง เจอด่าหนักๆแรงๆบ้าง
ช่วงเดือนแรกที่ติ๊กทำเพจอะติ๊กรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นซึมเศร้า
เหมือนโลกทั้งใบเรากำลังจะทลายลง
มันคือเรื่องปกติ มันคือเรื่องของความชื่นชอบ มันไม่ใช่เรื่องของเพศสภาพค่ะ
หลายๆคนเอาเรื่องของเพศสภาพเป็นที่ตั้งว่าฟุตบอลต้องเป็นผู้ชาย
แต่จริงๆแล้วติ๊กว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ถ้าเราจะมองเป็นแบบนั้น
ด้วยความที่เราเป็นคนเป็นเด็กบ้านนอกพูดอย่างนี้ดีกว่า เด็กบ้านนอก
มีต้นไม้เยอะๆ อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึง
คือแบบต้องเรียกว่าบ้านนอกแบบสุดขีดเลย
ทางลูกรังแบบไปโรงเรียนทีแบบกระโปรงแดงเสื้อแดงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันก็เลยทำให้เราแบบว่าได้เริ่มมาดูจริงๆก็คือตอนตอนที่เข้ามาเรียนในตัวเมืองแล้ว
เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าถ้าใครเป็นเด็กบ้านนอกจริงอะจะรู้เลยว่าการที่ได้ดูบอลครั้งหนึ่งคือมันยากมาก
ก็คือตอนที่เข้ามาอยู่ในตัวเมืองอะค่ะก็เป็นแมตช์แดงเดือด
ตอนนั้นก็อุ้ยรู้สึกว่าชอบมากมันตื่นเต้นมาก

ตอนนั้นคนก็มันรวมตัวกันดูอะเนาะ
มันก็มีเสียงเฮเสียงอะไรอย่างเงี้ย

เนี่ยแหละมันเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เราชื่นชอบ
เริ่มแรกเลยใช่ไหมคะ คือติ๊กอะไลฟ์
แล้วก็เริ่มไลฟ์แล้วก็เราก็
อ่ามีพี่ที่เขาแบบว่า

เขาก็จะแชร์ไปที่กลุ่มหนึ่ง

ซึ่งจะเป็น กลุ่มที่รวมแบบว่า
ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องฟุตบอล

แล้วก็มันก็จะมีคนที่ตามตาม

แล้วเขาก็เหมือนทักมาคุยกับเราว่า
ทำไมเราไม่ลองเปิดเพจเองอะไรแบบนี้ค่ะ

ช่วงเดือนแรกค่ะ ต้องบอกว่ามันเกินคาด

เดือนแรกมีคนติดตามประมาณหนึ่งหมื่นคน

ปีแรกก็แตะหลักแสนคน
ทำไมถึงใช้คำว่าผู้หญิงดูบอลใช่ไหมคะ

ผู้หญิงดูบอลมันมันน่าจะเป็นชื่อที่มันติดหูค่ะ
จุดเริ่มต้นในการที่มาเชียร์ลิเวอร์พูลเลยนะคะ

ที่บ้านติ๊กเนี่ยเป็นแฟนบอลทีมชาติอังกฤษ
ทุกครั้งที่มีการเตะฟุตบอลโลกสมัยก่อนเน
เขาจะมีการให้เราโหวตโดยผ่านไปรษณียบัตร
คือบ้านติ๊กก็จะโหวตซื้อไปรษณีย์มา

ทุกครั้งที่เราแบบไม่รู้หรอกว่าทีมชาติอังกฤษอะ

ด้วยเมื่อก่อนเนาะมันมีถ่ายทอดสดตามช่องฟรีทีวี

แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งได้สตีเวนเจอราร์ดค่ะ
เขาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ติ๊กได้มาเชียร์ลิเวอร์พูลค่ะ

ติ๊กไม่ได้คิดว่าเรามีความรู้เรื่องฟุตบอล

แต่ติ๊กทำเพราะว่าติ๊กชอบในทีม

เพราะติ๊กรู้สึกว่ากีฬาฟุตบอลกับผู้หญิง
มันยังเข้าถึงกันไม่ได้มากเท่าไหร่ค่ะ
ติ๊กก็เลยอยากจะอะเป็นอีกหนึ่งมุมมองให้เห็น
แบบว่าเอ้ยผู้หญิงก็มีมุมมองแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถามว่าที่ติ๊กเริ่มแบบดูจริงๆจังๆเนี่ย
มันก็คงย้อนไปเมื่อ ห้าหก ปีก่อน
ซึ่งเป็นช่วงที่เรามาอยู่ในกรุงเทพแล้ว

ด้วยความที่ติ๊กเป็นคนที่ชอบทำงานแบบฟรีแลนซ์
ติ๊กก็จะมีอิสระในการดู

ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยรู้

อย่างที่ติ๊กบอกว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นกูรู

แต่ติ๊กแค่อยากรู้มุมมองอื่นๆที่ติ๊กไม่เคยรู้
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ติ๊กแบบชอบมาก
แล้วติ๊กเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์มากๆ
แล้วก็จะเจอคอมเมนต์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแบบนี้ค่ะ
ติ๊กบอกเลยว่าช่วงที่ติ๊กเจอแรกๆนี่คือแบบ
มันเป็นเหมือนมรสุมอย่างหนึ่งในชีวิตของติ๊ก

เพราะว่าอย่างที่ติ๊กบอกว่าด้วยความที่ผู้หญิงกับฟุตบอล
หลายๆคนเอาเรื่องของเพศสภาพมามาเป็นตัวชี้วัด
ติ๊กก็เจอเจอเหยียดบ้าง เจอด่าหนักๆแรงๆบ้าง

ติ๊กรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นซึมเศร้า
เหมือนโลกทั้งใบเรากำลังจะทลายลง
เพราะเราไม่เคยอยู่ในสังคมที่เราเจอคำพูดที่มันแรงๆ
ด้วยความที่พอเราเจอคำพูดแรงๆอะค่ะมันก็ทำให้เราแบบ รู้สึกแย่
มีครั้งที่ติ๊กแบบนั่งอยู่กินข้าวอยู่แล้วก็น้ำตาก็ไหลลงมาเอง
เพราะเราเจอแบบคำพูดที่มันค่อนข้างรุนแรงมากๆค่ะ
สิ่งที่ติ๊กทำเลยคือติ๊กเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบพิสูจน์ตัวเอง
ติ๊กชอบเอาคำดูถูกต่างๆ มาผลักดัน
สิ่งที่ติ๊กทำติ๊กตั้งเป้าว่าติ๊กจะไปดูบอลที่อังกฤษให้ได้
เพื่อที่จะลบคำสบประมาทว่า ดูเพราะผู้ชายดูเพราะแบบใส่เสื้อบอลเอาเสื้อผัวมาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือติ๊กก็ตั้งเป้าที่ทำงานทำงานหนักมาก
แล้วช่วงนั้นเพจมันก็เริ่มเริ่มดังขึ้นคนรู้จักมากขึ้นนะคะ
มันก็มีงานจ้างมาเยอะแล้วก็บวกกับว่าเราอะทำงานประจำควบคู่ไปด้วย
สมมุติว่าตอนเช้าที่ทำงานประจำเสร็จหกโมง
ติ๊กก็นั่งรถไปเพื่อไปถ่ายรายการต่อ
ก็คือทำไงก็ได้ให้ติ๊กเก็บเงินได้เยอะๆ
แล้วก็พอเรามีเงินเยอะๆค่ะติ๊กก็ไปดูบอลที่อังกฤษ
ช่วงนั้นมันก็ลบกระแสลงได้เยอะมากๆว่าเราดูเพราะแบบ
บางทีเนาะมีผู้หญิงอะใส่เสื้อบอลถ่ายแบบอะไรเงี้ยเออ
มันทำให้บางทีมันมีมุมมองต่อผู้หญิงที่มันลบไปบ้างอะไร
แต่พอเราได้ไปดูบอลที่อังกฤษเงี้ย
มันก็ทำให้ให้เราแบบได้พิสูจน์ตัวเองว่า
เฮ้ย เขาไปเพราะเขาเขาดูบอลเพราะเขาดูจริงๆนะ
มันไม่มีผู้หญิงคนไหนที่เอาเงินจำนวนแบบแสนสองแสน
เพื่อที่จะไปดูบอลที่อังกฤษเพื่อมาแค่ลบคำแบบสบประมาท
ถ้าเขาแบบไม่ได้ดูจริงๆเข้าเงินแสนสองแสนไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมดีกว่าไหมอะไร
อย่างแรกเลยค่ะก็คือบอกเลยว่าให้งานให้เงิน
แล้วก็ให้คนที่เขา support เรา ให้เราเป็นติ๊กผู้หญิงดูบอลทุกวันนี้
ติ๊กบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าไม่มีสโมสรลิเวอร์พูลไม่มีแฟนบอลที่ support ติ๊กอะ
ติ๊กก็จะไม่ใช่ติ๊กที่อยู่วันนี้ ติ๊กก็ยังไม่รู้เลยว่า ถ้าติ๊กไม่ได้มาแบบทำอะไรพวกเนี้ย
ติ๊กจะทำอะไรอยู่ตรงนี้ติ๊กก็ยังไม่รู้เลย
ติ๊กอะไปดูครั้งแรกเลยนะ ไปดูครั้งแรกเลยก็คือไปดูแดงเดือด
ตอนนั้นไปดูไปดูปอร์โต้กับลิเวอร์พูลปอร์โต้แข่งกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะ
แล้วเป็นเป็นแมตช์ที่ลิเวอร์พูลแค่เสมอก็เข้ารอบ
ติ๊กอะไปถึงครั้งแรกที่ไปดูติ๊กนั่งหลับในสนามเพราะบอลไม่สนุก
แล้วก็แมตช์ที่สองเนี่ยที่ไปดูก็คือเป็นแมตช์ที่ไปครั้งเดียวกันนะคะ แต่ไปดู สอง แมตช์
ก็คือไปดูแดงเดือด แล้วเป็นครั้งแรกที่การไปดูแดงเดือดไปดูฟุตบอลที่อังกฤษ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่จดจำแต่จริงไม่ไม่ได้จดจำเพราะว่าผลการแข่งขัน
ติ๊กจดจำในเรื่องของคนที่แฟนบอลด้วยกัน

ติ๊กกำลังจะผ่านผ่านประตูทางเข้าอะค่ะ

เราแค่ใส่เสื้อทีมเดียวกันอะ
เราก็รู้สึกว่าเราเป็นเหมือนคนในครอบครัว
แล้วมันทำให้ติ๊กรู้สึกประทับใจทุกครั้ง
เวลาเราไปอะไม่เคยรู้สึกว่าเราพอใจกับผลการแข่งขัน

สิ่งที่ทำให้ประทับใจแล้วคือเรื่องของบรรยากาศ

บางทีติ๊กไม่ได้พกผ้าพันคอไป

เขาก็จะแบ่งผ้าพันคอให้เรา
แล้วก็ชูร่วมกันแล้วก็ร้องเพลงร่วมกัน
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ติ๊กประทับใจมากค่ะ

เพราะว่าช่วงที่ติ๊กเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ย
มันคือช่วงตกต่ำของลิเวอร์พูลมาก
คือทีมเนี่ยเกือบจะล้มละลาย

แต่พอมันที่มันประสบความสำเร็จจริงๆที่บอกเลยว่า
แล้วทีมผลงานดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ย

มันเป็นความภูมิใจแล้วก็มีความน่าเสียดายด้วย

แฟนบอลควรที่จะได้ไป celebrate

ที่เคยแบบขึ้นกราฟพุ่ง

ติ๊กมองว่าตอนนี้คือภาพรวมของทีมอะมัน

เราเคยลุ้นสี่แชมป์มา

แน่นอนว่ามันมีผลกับนักเตะอยู่แล้ว

เหมือนอย่างนักเตะที่ไม่ว่าจะเทรนต์

เวลาที่แพ้ค่ะแล้วมันแพ้ต่อเนื่องอะ
มันส่งผลต่อสภาพจิตใจของพวกเขา

ค่ะเพราะติ๊กรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ยุคที่เลวร้ายที่สุด
เราเคยผ่านยุคที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้ว

ก็เราก็ทำได้แค่อดทนแล้วก็รอแค่นั้นเอง

ติ๊งไม่เคยคิดว่าติ๊งอยากให้เจอหลาร์ดมาคุมทีม
ติ๊กไม่อยากให้คนที่ติ๊กรักต้องมาโดนด่า
แล้วก็ไม่อยากให้เรารู้สึกว่าเราต้องมาวิจารณ์
คนที่เรารักหรือด่าคนที่เรารักแบบแรงๆ

แต่เพียงแค่ว่าระยะเวลามันจะต่างกัน
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเพื่อนรัก

คิดว่ามันตอนนี้ก็น่าจะมาในทิศทางที่ดีแล้วแหละ
แค่อดทนรอแค่นั้นเองค่ะ